พาไปดูเรื่องของหมัดมวยกันหน่อยกับสองสาว
สองสาวอีกแล้วเหรอคุณ สาวๆเดี๋ยวนี้โอ้โหหมัดหนักนะ ใช่ค่ะ อ่า
หมัดหนักเพราะว่าหนึ่งออกกำลังกายและเบิร์นดีนะ
สำหรับมวยไทยบางคนนี่อาจจะเป็นอาชีพบางคนที่ใจรักนะคะ
สาวหน้าหวานจากเชียงใหม่นะคะ
เขาบอกว่าเตรียมขึ้นชกวันแม่ สิบสอง สิงหาคม
เพื่อที่จะนำรายได้ไปมอบให้กับผู้เป็นแม่ค่ะ
ครับ
โอ้โหสาวหน้าม้าผมยาวขาวหมวยสวยแบบนี้

มากันสองสาวเลยสาวแรกนี่คนนี้น้องนุ่น
น้องนุ่นก็คือคนที่ไม่ได้สวมหมวกคนที่หน้ามาร์ค

อยากจะหาเงินจากการเป็นนักมวย
แล้วก็เคยเล่นเคยต่อยแล้วรู้สึกชอบรู้สึกดีนะคะ
นุ่นคือนางสาวรุ่งจิราเขตรักษานะคะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ที่สำคัญนอกจากชกมวยได้แล้วพูดได้ห้าภาษานะ

ไทยจีนอังกฤษฝรั่งเศสและอิตาเลียน
โอ้โห จะขึ้นชกกับนางสาวชันชิรันตั้งสุทธิธรรม
หรือว่าน้องปอเช่ในคนที่สวมหมวก
อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นอดีตแอร์โฮสเตสนะคะ

ใช่ค่ะน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร

หรือเป็นนางแบบแล้วมาเป็นนักมวย
สวยด้วย สวยด้วยนะคะทั้งสองคนเลยนะคะซึ่งน้องนุ่นนี่บอกว่า
นี่เป็นการชกครั้งแรกที่จะพบกับนางสาวชันชิรันนะคะ
หรือว่าน้องปอเช่ซึ่งเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เก่งด้วย
แม้บนเวทีจะต้องแข่งขันกันแต่ว่าชีวิตจริงเป็นพี่น้องกัน
ให้คำปรึกษากันเหมือนภาพเมื่อกี้นะคะ
ได้แนะนำเทคนิควิธีการฝึกซ้อมให้กันด้วย
เออนี่แนะนำแบบนี้เธอเดี๋ยวเธอชกซ้ายนะ

รวมทั้งแบ่งกันแต่งหน้าก่อนขึ้นด้วย

เจ้าตัวเล่าว่ามีเพื่อนชักชวนมาเรียนมวยไทย

ก็เลยตัดสินใจเข้าฝึกมวยไทยนะคะ ครับ
ค่ายเพชรต้นพึ่งทั้งสองคนจะขึ้นชก สิบสอง สิงหาคมนี้

โดยจะนำรายได้เกี่ยวกับค่าตัวมอบให้ผู้เป็นแม่

ส่วนจะชกกันที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะติดตามมาบอกกันอีกทีนะ
แฟนมวยอย่าไปดูหน้าเขาอย่างเดียวนะ
ดูหน้าเธออย่างเดียวเพราะสวยจริง ใช่